ทีนี้ไปต่อที่เจียงใหม่คุณผู้ชมคือตั้งแต่ช่วงห้องข่าวหัวเขียว
เรานำเสนอกรณีที่ไฟไหม้รีสอร์ทแห่งหนึ่งเนี่ย
ก็เลยทำให้ล่าสุดค่ะวิสาหกิจป้อนแจ่ม
มีการออกมาย้ำมาตรการในการป้องกันไฟไหม้
ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้พอหน้าหนาวสิ่งที่ตามมาคืออากาศจะแห้ง
ฟืนไฟมันก็ติดได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยนะคะ
คือไอ้เหตุการณ์ที่เราเล่าไปในห้องข่าวเนี่ย
เขาคาดว่าจากไฟฟ้ารัดวงจร

นี่ไงเขาก็เลยบอกว่าออกกฎหาวิธีการ
เต็นต์ที่พักใกล้ที่พักอะไรแบบนี้
คือต้องบอกแบบนี้ว่าทุกวันนี้ใครไปม่อนแจ่มเนี่ย
ทุกรีสอร์ทเขามีบริการเสริมคือ
ถ้าคุณนอนกับเขาฟรีหมูกระทะหนึ่งมื้อ
แต่เขาจะไปตั้งเอาไว้ที่บริเวณหน้าเต็นท์
ค่ะเขาจัดเป็นโซนให้แล้วก็มีพนักงานเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับหมูกระทะหนึ่งล่ะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของหน้าหนาวอากาศแห้งไฟไหม้

ล่าสุดนะคะคุณวิชิตเมธาอนันต์กุลประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่มของเชียงใหม่นะคะ
บอกว่ากรณีเพลิงไหม้บ้านพักพนักงานม่อนอิงดาวรีสอร์ท
ซึ่งเป็นรีสอร์ทชื่อดังบนดอยม่อนแจ่ม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้แล้วก็เนี่ยค่ะ
แล้วก็รถของนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเที่ยวเนี่ย
เหตุการณ์เนี่ยยังไม่สรุปสาเหตุที่แน่ชัด
แต่ว่าเอาล่ะเบื้องต้นคาดว่ามาจากไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นคนละพื้นที่กับโซนที่พักของนักท่องเที่ยว
อย่างไรก็ตามค่ะความเสียหายของรถที่เกิดขึ้น
ของนักท่องเที่ยวเนี่ยที่จอดไว้ใกล้กับจุดที่พักเนี่ยนะคะ

ยินดีชดใช้ความเสียหายค่าเสียหายให้ทั้งหมด
นะคะประเด็นเรื่องของความปลอดภัยจากเหตุเพลิงไหม้
จากว่าช่วงนี้ต้องยอมรับว่ามีนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือ
ไปเที่ยวตามรีสอร์ทตามดอยต่างเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะม่อนแจ่มที่แม่ริม
ส่วนใหญ่ตามร้านต่างตามรีสอร์ทต่าง
เขาจะมีอะไรนะมีบริการหมูกระทะใช่ไหม

คุณวิชิตบอกว่าทางวิสาหกิจเขาก็มีกฎมีเกณฑ์นะ
ผู้ประกอบการทุกแห่งต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อยู่แล้ว
คือห้ามลูกค้านำเตาหมูกระทะเข้าไปในที่พัก

แล้วมีการกำหนดเวลาให้บริการหมูกระทะแต่ละรายไม่เกินสามทุ่ม
เนื่องจากหากดึกกว่านี้พนักงานจะดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ
ที่ผ่านมาที่พักรีสอร์ททุกแห่งก็ได้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
ทำให้ไม่เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้จากสาเหตุเรื่องของการปิ้งย่างหมูกระทะ นะคะสำเร็จ
สำหรับสาเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะยืนยันว่า
เป็นเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นนอกโซนที่พัก
ก็เลยอยากขอให้นักท่องเที่ยวมั่นใจถึงความปลอดภัยที่สำคัญ
ขอให้นักท่องเที่ยวได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ อย่างเคร่งครัดทุกประการค่ะ
คือไอ้ประเด็นของปิ้งย่างรับลมหนาวเนี่ยมันก็โอเคล่ะ
แต่ว่า มันต้องจัดที่จัดทางให้ เหมาะสม ค่ะ ใช่
จัดโซนกันไปเลยนั่งกินกันตรงนั้น เก็บตรงนั้นแล้วก็ จะนอนก็มานอนซะ อ่า ค่ะ
ใช่ไปรวมกลุ่มตรงนั้นเนี่ยเผลอได้เพื่อนใหม่ด้วยใช่ไหมคะ